และสร้างมูลค่าระดับมหาศาลให้กับประเทศได้ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะมิ้นจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานสัมมนาที่เรียกได้ว่า
ถูกจัดขึ้นมาเพื่อสนับสนุน
และผลักดันให้ธุรกิจไทยเติบโตแบบก้าวกระโดด
ซึ่งเป็นครั้งแรกของการจัดงานสัมมนาที่รวบรวมสุดยอดผู้บริหารจากภาครัฐและเอกชน
ทั้งในและต่างประเทศกว่า สามสิบ ราย
มาแชร์แนวคิดประสบการณ์
เพื่อร่วมมือกันนำพาผู้ประกอบการไทยหรือธุรกิจไทย
ก้าวกระโดดสู่โอกาสในเวทีโลกค่ะ
ด้วยแนวคิดการเติบโตแบบยั่งยืนที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับเทรนด์นี้มาก ๆ
อย่างรูปแบบงานก็แสดงถึงความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงให้เห็นว่า
การสร้างความยั่งยืนให้โลกของเราสามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริง
ด้วยการใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ
ตัวอย่างเช่นการเลือกสถานที่จัดงานที่เน้นความสะดวกในการเดินทางด้วยรถสาธารณะมากที่สุด
และมีการเก็บข้อมูลการเดินทางของผู้เข้าร่วมงาน

เพื่อเป็นอีกทางในการลดการเบียดเบียนสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งคำนวณตามจำนวนผู้ลงทะเบียน
หรือแม้แต่กระทั่งวัสดุที่ใช้ออกแบบบูธต่างๆ ภายในงานทั้งหมด

ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน

แล้วนอกเหนือจากได้แรงบันดาลใจในเรื่องนี้แล้วเนี่ย

ลงมือทำและนำไปสู่การปฏิบัติ

ก็คือ หนึ่ง ได้ความรู้

ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ

ภาพใหญ่ที่ทางธนาคารมองหลัง

เราอยากเห็นทุกหน่วยงาน

เห็นความสำคัญของตรงนี้
และเล่นบทบาทในส่วนของตัวเองให้ดี

โดยจะรวบรวมทุกเรื่องที่จะเป็นเครื่องมือ

ให้เติบโตอย่างยั่งยืนตามเทรนด์โลกแบบก้าวกระโดด
ค่ะ อะไรที่เราควรรู้และต้องปรับก่อน
รับรองได้ว่าวันนี้รวบรวมมาให้ หนึ่ง วันเต็มแน่นอนค่ะ

ซึ่งเวทีนี้ก็จะมีการเชิญผู้นำองค์กร
ไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐ ธุรกิจเอกชน

ที่จะมาร่วมเปิดมุมมองนะคะว่า
อะไรที่จะนำพาให้ธุรกิจนั้นสามารถพัฒนา

รวมถึงพร้อมที่จะแข่งขันบนเวทีโลกค่ะ

ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
เป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบในทุกๆด้าน
ทั้งการดำรงชีวิตและด้านเศรษฐกิจ
โดยมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น

เพื่อเร่งแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ว่า
ทำไมธุรกิจถึงต้องปรับตัว
และก้าวกระโดดสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน
ถ้าใครยังมองเรื่องความยั่งยืนเป็นภาระ

เพราะการเปลี่ยนแปลงรอบด้านที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้เนี่ย
จริงๆ แล้วกำลังเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ให้มากมายมากกว่าค่ะ

ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยเช่นกัน
และวันนี้ธุรกิจไทยเองก็พร้อมที่จะไปถึงจุดนั้นได้แล้ว
ด้วยการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ทั้งองค์กรภาครัฐ และสถาบันการเงิน
ที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ธุรกิจไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ซึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด
ที่ต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลง
เพื่อให้ธุรกิจสามารถที่จะพัฒนาและเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ
เวทีนี้จะมีผู้นำจากธุรกิจชั้นนำที่จะมาร่วมแชร์มุมมองแล้วก็ประสบการณ์ในการปรับเปลี่ยนธุรกิจสู่การใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ
ด้วยการนำเรื่องนวัตกรรมพลังงานมาปรับใช้
ทั้งจากฝั่งของธุรกิจที่ปรับตัวนำพลังงานสะอาดมาใช้ในธุรกิจ
รวมถึงมุมมองจากฝั่งของผู้ดำเนินธุรกิจด้านพลังงานโดยตรง

เร่งพัฒนานวัตกรรม เพื่อหาพลังงานสะอาดในรูปแบบต่างๆ
เพื่อให้พร้อมรองรับความต้องการการใช้งาน
และสิ่งสำคัญเมื่อมีนวัตกรรมของพลังงานสะอาด
ก็เป็นสิทธิ์ที่ทุกคนควรได้รับและได้ใช้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องต้องคิดแผนรองรับต่อไป
จากบริษัทสตาร์ทอัพชั้นนำระดับโลก
เวทีนี้จะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเนี่ย
สามารถเข้าไปขอคำแนะนำนะคะ รวมถึงเป็นพื้นที่เรียนรู้
และเป็นพื้นที่ showcase จากบริษัทสตาร์ทอัพ
ที่เขาจะเอาไอเดียล้ำๆเจ๋งๆ มาโชว์กันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
รวมถึงยังได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์การทำธุรกิจแบบตัวต่อตัว
จากผู้เชี่ยวชาญในการทำธุรกิจชั้นนำด้วยค่ะ
โดยมีกิจกรรมพิเศษที่ผู้ประกอบการ
สามารถมาขอรับคำปรึกษาในการทำธุรกิจ ครอบคลุมทุกมิติเลย
ไม่ว่าจะเป็นไอเดียการสร้างให้ธุรกิจเติบโต
รวมถึงวิธีการเตรียมตัว และเทคนิคการวางแผนระดมทุน
การสร้างความสัมพันธ์กับนักลงทุน
เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสัมมนาหนึ่งวันเต็มนะคะ
ที่ทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยตั้งใจที่จะจัดขึ้นให้กับผู้ประกอบการ
และทุกคนที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานนี้ได้แบบฟรี

อย่างที่คุณขัตยาได้บอกเอาไว้นะคะว่า
ทางธนาคารตั้งใจจัดงานนี้ขึ้น
เพื่อที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดัน
และส่งเสริมศักยภาพธุรกิจไทย
รวมถึงให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ความรู้ที่สดใหม่
ได้แรงบันดาลใจ ได้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ
รวมถึงสามารถที่จะรู้เท่าทัน